แล้วก็เช้าแบบนี้ในช่วงนี้ผมว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว

หลายพื้นที่เริ่มหนาวนะคุณผู้ชมครับถ้าหนาวก็ให้เอาผ้ามาห่ม
แต่ถ้ายังไม่หายหนาวจริงแล้วก็ผมอยากให้คุณผู้ชมไปวิ่งว่าว

ไปวิ่งว่าวออกกำลังกาย

เหงื่อออกไปเจอกับแสงดงแสงแดด
นี่แล้วที่นี่นะเขาแข่งขันเล่นว่าวกันแล้วก็มีประชันเสียงด้วย

ที่เห็นวิ่งเมื่อสักครู่ไม่ได้วิ่งราวแต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้วิ่งหนีอะไรด้วย
เป็นการวิ่งว่าวฮะ แหมมีเสียงดุยดุยดุยดุย ค่ะวิ่งเร็วมาก
นึกว่าพี่กู้ภัยวิ่งตาม ไม่ใช่ ฮะ ได้ยินเสียง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เมื่อสักครู่นั่นคือเสียงของว่าวดุยนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันอีกอย่างก็คือว่าวตุ้ยตุย
คือเขาเรียกกันหลายแบบในแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันออกไปลักษณะของว่าวแบบนี้มันจะคล้ายๆกับว่าวจุฬา
ก็ถือว่าเป็นการสืบสารการละเล่นพื้นบ้านครับในงานนี้ที่ชื่อว่าวิ่งว่าวกินข้าวเฝ้าทุ่ง
โอ้ชื่อดีมากเลย เป็นไงเป็นไงเออเขาจัดกันที่บริเวณทุ่งนาบ้านพรงลำบิดหมู่สามตำบล หนองโสนอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
อ่าซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีท้องถิ่น นี่แหละฮะที่ตำบลหนองสโหน ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดตราดขออภัยที่อ่านผิดนะครับในกิจกรรมครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไป
เป็นการสืบสารวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีท้องถิ่นเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีคุณผู้ชม
ดีจัง ประมาณในช่วงกลางเดือนธันวาคมก็เป็นช่วงเวลาหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ก็จะมีการวิ่งว่าวแบบนี้ครับการแข่งขันก็จะเป็นการประชันเสียงด้วยนะ
ที่เกิดจากการวิ่งว่าวนี่แหละเสียงดีมันต้องมีความชัดมีความดังกังวาน
เขาแบ่งออกไปเป็นสองประเภทครับก็คือประเภทประชันเสียงว่าวไทยเสียงดี
แบบว่าลูกคอเสียงเจ็ดชั้นแปดชั้น อ่าแล้วก็ประเภทว่าวไทยสวยงาม ว่าวเขาไม่ใช่คน
เน้นความสวย ใช่แล้วครับแล้วก็การเล่นว่าวดุยหรือว่าตุ้ยตุยเนี่ยนะครับ
เป็นการละเล่นท้องถิ่นเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ประดิษฐ์ว่าวให้มีเสียงดัง
เป็นลักษณะคันเหมือนธนู
แล้วจะนำไปผูกที่บริเวณหัวว่าวครับ

จนมีเสียงอย่างที่ผมบอกไปตุ้ย

ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นว่าอ๋อ
เขาเป็นแบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วอูเก๋มากจริงนะคะ
ว่าวนี่มันมีหลายประเภทมีหลายแบบค่ะ
มีว่าวจุลาอาจจะคุ้นเคยกันมีว่าวปักเป้า
มีว่าวดุ้ยว่าวอีลุ้มอีกเยอะแยะ
แล้วแต่ละแบบมันก็สวยเก๋มีรูปแบบที่ต่างกันด้วย เออแต่ละว่าวเห็นแล้วโอ้โหร้องว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว จริงๆเดี๋ยวนี้นะเราขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
แต่ละว้าวเห็นแล้วโว้ว